สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้ไปดูกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่กระบี่
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งไปพุ่งชนกับรถพ่วงที่เขากำลังกลับรถ
ทำให้ด้านหน้ารถเก๋งเนี่ยถึงกับพังยับเยินเลยนะคะ
เคราะห์ดีค่ะที่พ่อแม่ลูกที่นั่งมาในรถ

ติดตามรายละเอียดของอุบัติเหตุนี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นในรายงานค่ะ

จู่ๆรถกระบะซึ่งบรรทุกถุงดินมาเต็มคันกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกระบี่ก็พุ่งชนกลางคันอย่างจัง
เพราะดีที่คนในรถกระบะทั้งสามชีวิตได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
ที่จังหวัดสิงห์บุรีเกิดดูปฏิเหตุรถกระบะชนท้ายรถพ่วง
บนถนนสายเอเชียช่วงก่อนถึงแยกตากฟ้า
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนท่างามอำเภออินบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะพลิกคว่ำหลายตลบตกข้างทาง
รถพังยับเยินทั้งคันผู้โดยสารที่นั่งมากับรถกระบะ
เด็นออกมานอกรถเสียชีวิตสามศพและบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคน
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบรวมอยู่ด้วย

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกปูนขับออกมาจากปั๊มน้ำมัน
แล้วรถพ่วงที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันชนท้ายรถบรรทุกปูน
จากนั้นรถกระบาดที่ขับมาทางตรงมุ่งหน้าจังหวัดนครสวรรค์
พุ่งชนรถพ่วงทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบ
แล้วตกลงบ่อปลาข้างทางจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
ที่จังหวัดกาลสินธุ์เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนควายวิ่งตัดหน้าข้ามถนนบายพาสเลี่ยงเมือง
ในเขตเทศบาลเมืองกรสิน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ควายได้รับบาดเจ็บขาหัก
และมีแผลถลอกตามตัวล้มอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ส่วนรถเก๋งสีดำด้านหน้าพังเสียหายกระจกหน้าแตก
คนขับรถเก๋งระบุว่าเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรี

จู่ควายตัวนี้ก็วิ่งออกมาจากฝั่งขวามือ
ข้ามถนนตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนแบรีเออร์
บริเวณแยกไฟแดงคลองชลประธาน
ถนนสายโชคชัยคอนบุรีอำเภอโชคชัย

ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบว่าตรงจุดเกิดเหตุ

และที่น่าแปลกใจคือไม่พบตัวคนขับ
และผู้บาดเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุแม้แต่คนเดียว
แต่ไม่ชินเส้นทางและถนนค่อนข้างมืด
รถจึงเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์พลิกตะแคง
และคนขับอาจจะโทรศัพท์ให้คนรู้จักมารับออกจากจุดเกิดเหตุ
ทางนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และเตรียมตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถ
เพื่อติดตามตัวมาสอบปากคำอีกครั้ง